หลายคนที่ติดตามข่าวกราดยิงที่โคราชเมื่อวานนี้
หลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า

อะไรที่ทำให้มนุษย์คนหนึ่งเนี่ยกลายเป็นเหมือนกับปีศาจได้ขนาดนี้
เรามีโอกาสได้ไปคุยกับสามีของหนึ่งใน
จะใช้คำว่าคู่กรณีก็อาจจะใช้ได้เหมือนกันนะคะ
เป็นสามีของแม่ยายของผู้บังคับบัญชาของจ่าสิบเอกจักรพันธ์
ที่เป็นศพแรกที่ถูกยิงที่บ้านพักนะคะ
เขาบอกว่าปมเหตุมันมาจากเรื่องของการซื้อขายบ้านพร้อมที่ดิน
เรื่องของเงินทอนที่เขาควรจะต้องได้จากในหน้า
เรื่องของการเอารถไปจำนอง

พันเอกนรพลวิจันทร์สามีของนางอนงมิตรจันทร์
คู่พิพาทกับจ่าสิบเอกจักรพันธ์เล่าให้เราฟังบอกว่า
ประเด็นที่เขาคิดว่าผลักดันให้จ่าสิบเอกจักรพันธ์
ตัดสินใจก่อเหตุลุกลามบานปลายมาขนาดนี้เนี่ย

เรื่องแรกคือเรื่องค่าในหน้าค้าบ้านพร้อมที่ดิน
วันที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้ค่ะ
นางอนงเรียกจ่าสิบเอกจักรพันธ์กับนายหน้า
มาพูดคุยกันถึงประเด็นเงินทอน

จะต้องได้รับจากการค้าบ้านพร้อมที่ดิน
เนื้อที่กว่า สี่สิบแปด ตารางวาจำนวน ห้าหมื่น บาท
คือบ้านพร้อมที่ดินอันนี้เนี่ยมันเป็นเหมือน
หนึ่งในโครงการที่เขาจะมีการขายให้กับทหารกันนะคะ
แล้วก็จะมีนายหน้าซึ่งนางอนงเนี่ย
เป็นคนจัดการจัดสรรเรื่องของบ้านต่าง
ว่าจะเป็นหลังไหนที่ผืนไหนอะไรอย่างไร
จ่าสิบเอกจักรพันธ์เนี่ยก็คือมาติดต่อซื้อบ้านพร้อมที่ดิน
กับนางอนงโดยมีนายหน้าเป็นตัวกลาง
ซึ่งเขาบอกว่าหลังจากที่มีการซื้อขายอะไรกันเสร็จสับแล้วเนี่ย

ทีนี้พอซื้อขายกันเสร็จสับมันจะมีเงินทอน
ที่ในที่นี้เขาเรียกกันว่าลูกค้านะคะ
แต่ลูกค้าที่ว่าก็คือจ่าสิบเอกจักรพันธ์นี่แหละ
เป็นเงินทอนที่เขาจะต้องได้คืน ห้าหมื่นบาท
ซึ่งนางอนงบอกว่าให้กับนายหน้าไปแล้ว
แต่ว่าจ่าสิบเอกจักรพันธ์ยังไม่ได้เงินจำนวนนี้
เห็นบอกว่าทวงถามกันมาเป็นเวลาเป็นเดือนเหมือนกัน
จนกระทั่งวันเกิดเหตุเรียกมาคุยกันเรื่องประเด็นเงินทอนอันนี้
ซึ่งมีพันเอกอนันทรสกระแส
ผู้บังคับบัญชาของจ่าสิบเอกจักรพันธ์นั่งฟังเป็นพยานด้วย
พันเอกนรพลก็คาดว่าสิบเอกจ่าสิบเอกจักรพันธ์น่าจะเข้าใจผิด
คิดว่านางอนงเนี่ยไม่ยอมคืนเงินห้าหมื่นนี้ให้
แล้วก็คิดว่านางอนงจะโกงเงิน
ส่วนอีกประเด็นนึงที่คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้จ่าสิบเอกจักรพันธ์ก่อเหตุก็คือ
รถยนต์ของพันเอกอนันทโรธ
ซึ่งพันเอกอนันทโรธเนี่ยเป็นผู้ค้ำประกัน
ในหน้าคนนี้เอารถยนต์คันนี้ไปจำนำในราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
แล้วก็ถูกให้พันเอกอนันทรโรธสั่งให้ไปถ่ายคืน
ก็เลยอาจจะทำให้จ่าสิบเอกจักรพงศ์ไม่พอใจว่านางอนงจ่ายเงินทอนคืนกับนายหน้าไปแล้ว

แล้วพอจะเอาเงินที่มาจ่ายจากผู้ค้ำประกันก็กลายเป็นว่ารถถูกเอาไปจำนำอีก
เงินก็ไม่มีได้แล้วก็ทวงถามมาหลายเดือนแล้ว
เลยคิดว่านี่น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้จ่าสิบเอกจักรพันธ์ตัดสินใจก่อเหตุเลวร้ายแบบนี้ขึ้น
แฟนผมเนี่ย เรียกไอ้คนยิงมากับนายหน้านะ
มานายหน้าคือเป็นลูกน้องของแฟนผมเอง
แล้วก็เรียกมาคุยกันได้มันเป็นยังไง
หนึ่ง จ่ายในหน้าไปหมดแล้วจ่ายค่าเงินทอนไปหมดแล้วเนี่ยทำไมว่ามันจ่ายไม่หมด
เพราะว่าพวกนี้เขาจ่ายไปหมดแล้วที่ว่าเงินเขาคืนเท่าไหร่จ่ายไปหมดแล้วก็ เรียกเรียกตัวมา
เรียกเจ้าตัวมาคุยที่บ้าน มาสอบถามว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไง
โดยให้ผู้พันมาฟังเป็นพยานด้วย
แล้วก็ตกลงว่าถ้าเขาไม่จ่ายนะ คน คนตายเนี่ยนางอนงเนี่ยก็จะจ่ายให้อีก
โดยให้ นายหน้าเนี่ยรับหนี้แทน รับหนี้แทนเราจ่ายให้ไว้ก่อน รอบสอง
จำเรื่องรถด้วย รถเอารถไปจำด้วยกับพวกด้วยเนี่ยนายหน้าด้วยร่วมร่วมกันอะ
ก็เลยจะผู้หญิงคนนี้ นางอนงเนี่ยบอกว่าไปเอารถมาคืนมา
เอาคืนมาวันนี้ไม่พอใจเลยยิงก่อนเลย

แต่ว่าในหน้าบาดเจ็บไม่เสียชีวิต
เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบกันเมื่อถ้าเขาอาการดีขึ้นและสามารถพูดคุยได้นะคะ
ซึ่ง เรื่องนี้พันเอกนรพลเองก็บอกว่าก็อโหสิกรรมให้
เพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นไปแล้วเขาไม่สามารถเรียกคืนชีวิตใครกลับมาได้
คือตอนนี้นอกจากมาตรการในการดูแลคลังเก็บอาวุธสำคัญของหน่วยงานทหาร
ตอนนี้กลายเป็นว่าโครงการจัดสรรที่ดินสร้างบ้านพักเพื่อขายให้บรรดาทหารเนี่ย
มันกลายเป็นหัวข้อขึ้นมาเลยว่า เอ๊ะแล้วตกลงยังไง ใช่ค่ะ
ทำไมผู้บังคับบัญชากับทหารที่เป็นลูกน้อง
หรือว่ากรณีนี้มีแม่ยายเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วมีนายหน้ามีค่าที่ดินมีค่านายหน้าตกลงแล้ว
มันคืออะไรยังไงกันตอนนี้คนกำลังถามถึงกันเยอะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ